สดค่ะใหม่

หมุนตัวให้เขาประชาชนเห็นหน่อยวันนี้ยังวันหยุดอยู่หมุนตัว

นี่ไงแม่ ช่วยบอกหน่อยคืออะไร

ยังอยากเล่นต่อ ไม่เขายังเล่นน้ำกันอยู่นะวัน
ใช่ สิบเก้านี้ ถ้าเกิดไปเมืองชนเดี๋ยวเขาไหลจนถึงยี่สิบกว่า

แล้วก็รอบเมืองเสร็จแล้วก็ไปที่พระประแดง

เขาเล่นกันไม่จบไม่สิ้นอย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะแรงกันแล้วนะ

ว่างานคุณค่าน้ำเท่าไหร่นะ

จริงเหรอมด แล้วใครแอบน้ำตาไหลนะ
ต้องขนมาแบบเป็นล้านเลยเหรอ

ก็วอเตอร์บอมไง แม่ไปไหนมาบ้าง

กว่าจะถึงงานอะสามชั่วโมง

แล้วขับรถจากกรุงเทพไปชั่วโมงกว่า

ด้วยการมีรูปฉันอยู่กลางงาน

มีลูกอ๋อมีมีราเมงราเมงรา
ใหญ่มากอยู่กลางงาน อ่าอ่าอ่า
ก็เธอคิดดูว่าคนเยอะไม่เยอะอะอ่าฮะ

ใช่มดเพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมฮิปพอปเลย

คนแบบเล่นน้ำมาเย็นเจอร้อนก็โอเค

หลายสถานีหลายเขาเรียกว่าหลาย
ทีวีเขายกให้เทศกาล

เขาบอกว่าคนต่างประเทศตอนนี้

วันที่สองคนจีนโอ้โห

แต่ตัวฉันเองกลับไปที่เฟคค่ะ

ลานลานลานใหญ่เลยโอ้โหคนแน่นมาก
ปรากฏเชื่อไหมเขาก็เปิดเพลงเกาหลงเกาหลีมาปุ๊บ อ่า
เพลงอันนี้ของอะไรนะ

หรือไม่ใช่ดนตรีมันทำให้คนแบบตึ้งตึ้ง ฉันเห็น ถูก
คือตัวเองยืนอยู่ข้างบนก็จะเห็นข้างล่างอะ
ธาตุทองซาวขึ้นมาปุ๊บ ทำไมเขาเต้นมากกว่าเพลงเกาหลีกัน

แบม เห็นไปโผล่กอดแบมแบมด้วย
เขาก็บอกว่าน้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างนี้

คือน้องเข้ามาถึงปุ๊บแล้วก็เขาบินกลับเลยนะ

โอเค ไปแล้วฮะ โอเคฝากโรงแรม

ผู้จัดสามคนนั้นคือผู้จัด

สามคนนั้นก็เป็นคนจัดจ่ายเงินลูก ของ พี่สนุกจังตังอยู่ อ่าอ่า อ่า
ครบลูก โห นะฮะสนุกเกินแขกแดก น้องเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปที่เอไทม์หลายรอบ
ก็หนูไปเช้าเหลือเกินใครจะเจอล่ะลูก

พี่ก็จะเข้าตึกประมาณสักสองทุ่ม สองทุ่มกว่า
แล้วก็บอกเขาบอกเนี่ยจนที่สุดได้เจอสักที
ยิ้มแย้มแจ่มใสอบกอดกันได้คุยอะไรกันมด

ก็แบบว่าเป็นแบบว่าเธอเจอบ่อยแล้วนี่
พี่เช้าเจอสองครั้งมาสัมภาษณ์ในรายการ

ที่แบบโดนกรีดอะกระเป๋าตังค์ที่อยู่ตรงเนี้ย อ๋อเหรอ เขาบอกว่าอ่าใช่ใช่ แบบเขาเขาเบียดกัน
นะแม่แล้วมันมาดูอีกทีคือแบบ กระเป๋าไปแล้ว กระเป๋าแหก ตอนเนี้ย ปีเนี้ยคนออก
มาใช้เงิน กันเยอะ เข้าสารเนี่ยถึงขั้นบอกหยุดเข้าไม่ได้เลย ค่ะ ใช่ครับ
แล้วเราพอเห็นความหวังอย่างหนึ่ง

จริง ประเทศไทยเนี่ย เพราะว่ามันหลายงานแล้ว ใช่

คนต้องจองบัตรปีนึงเขาทำงานแค่สามวัน
งานใหญ่ แต่เขาใช้เวลาเตรียมงานนานมาก คือ ใช่

แล้วที่มีการประกงประกวดแต่งเป็นชาติต่างๆป่ะ

สำหรับ Rolling Loud เป็นอันนี้คือทุกคน Rolling

ว่าหลายคนอยากจะเดินทางไปนะฮะ จากประเพณีนี้
เชียงใหม่รอบคู่เมืองแล้วก็มีตรงถนนนิมมันเหมีนตรงแยกเมย่า
แต่เอาจริงคืออะไรรู้ไหมมันร้อน มันร้อนด้วย
มันเป็นช่วงของการที่ถูกกักมาจากโควิดด้วยสามปี ใช่ อั้นด้วย
พอถึงปีนี้ปั๊บก็ปล่อยกันเต็มที่เลย เชียงใหม่ปะคะ นี่เมย่า
เชียงใหม่ค่ะ อืม เมื่อวานนี้แจ๊ดไปเล่นนะที่เชียงใหม่
ไม่รู้ที่ชนบุรีเรามีภาพไหมคะ ซึ่งแต่ศิลปินดังๆมากันเต็มไป Rolling Round นะ
หมดเลย โอ้โหสุดยอดนะฮะคาร์ดิบีมาหมดเลยศิลปินไทยขึ้นด้วยนะครับ
ไทเทเนียมยังโอม นะครับ ไบรท์น้องไบรท์
นะวันเดอร์เฟรมก็ขึ้นด้วย นะฮะ เงินสะพัดกันรุ่มเลยนะเนี่ยนะ
ซึ่งหลายคน เรียกได้ว่ายิ้มออก เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้เลย
ตอนนี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์ครั้งหนึ่งสิงคโปร์ก็เคยฟื้นจากอย่างนี้นะ
ใช่ อ่าถูกต้องครับอือฮึจากทำ เอฟ วัน จาก festival ทั้ง หลายเนี่ย
เขาฟื้นเลยเป็นประเทศที่แบบว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่หลายคน
อยากจะเดินทางมา เพราะบ้านเราสถานที่พร้อมศักยภาพพร้อม
แล้วก็ศิลปินก็พร้อมด้วยหลายต่างนะฮะน่ามาเที่ยว
แล้วก็น่าจัดมากนะครับผมสำหรับเฟสติวัลในเมืองขนาดเดียวกัน
เราขอรายงานก่อนนะฮะหกวันที่ผ่านมา ดับแล้วสองร้อยสามสิบหกคน
เจ็บสองพันกว่าคนอย่างที่บอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
คือขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหก นะครับ

ดื่มแล้วขับเนี่ยร้อยละยี่สิบสามจุดเก้าห้า
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือ

รถจักรยานยนต์เนี่ยปลาเข้าไป เจ็ดสิบแปดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยตรงกรมถนนกรมทางหลวงเนี่ย

ขณะเดียวกันจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
สูงสุดปีนี้คือ กาญจนบุรี จังหวัด
ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บมากที่สุดคือ ซอย อืม ครับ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

ตอนนี้คือค่าล้างรถอยู่ที่คันละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท นะครับ ถูกต้อง ครับ
หากเป็นล้างสีก็สองร้อยสามร้อยห้าสิบ เนาะ อ่าใช่
สักครู่ครับ พบกันค่ะ
จากควันหลงอีกอันหนึ่ง ที่จริงแล้วงานจบด้วยดีเลยนะฮะตำรวจทำงานดีมาก ความเมาเป็นเหตุที่ ใช่ครับ ใช่
โดนลูกหลงกันบาดเจ็บนะครับจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ย
เมื่อคืนนี้เนี่ยประมาณเที่ยงคืนสี่สิบนาที
ของวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับสนมักกษันรับแจ้งเหตุ
ทะเลาะวิวาทด้วยอาวุธปืนยิงกันมีผู้บาดเจ็บหลายรายครับบริเวณสถานบันเทิง อาร์ ซี เอ ที่เกิดเหตุเนี่ยพบถังน้ำแก้วน้ำขวดสุราข้าวของกระจายเกลื่อนพื้นนะครับแล้วก็พบปลอกกระสุนนะครับปืนเนี่ยไม่ทราบขนาดนะฮะตกอยู่กว่าเจ็ดปลอกเลยทีเดียวหลังจากเกิดเหตุเจ้าที่เนี่ยตำรวจฝ่ายสืบ
สวนเฝ้าระวังเหตุนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองรายครับคุณผู้ชมครับ
นายนัทธนันเกิดพืชนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปี
หรือว่าชื่อว่าหวานนั่นเองพร้อมกับปืนสั้นบาเรต้า
ขนาดจุดสามแปดศูนย์มมนะครับพร้อมกับกระสุนปืน
ขนาดเดียวกันห้านัดนะครับแล้วก็นายนัทพลโสป่าศักดิ์นะครับ
ขนาดเก้ามอมอหนึ่งกระบอกครับจับกลุ่มได้ในที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็ควบคุมตัวไปที่สอนอมักกษันเพื่อสอบสวนนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บสี่รายนะครับผมถูกกระสุนปืนยิงบริเวณขานะครับ
มือแล้วก็กระสุนเนี่ยเฉียวตามร่างกายครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีผู้บาดเจ็บนะฮะได้จากการวิ่งหนีตาย
ล้มแขนขาถลอกอีกสี่รายรวมผู้บาดเจ็บทั้งหมดแปดรายด้วยกันครับ
ล่าสุดที่สอนอมักกษันครับนายนัทธนนท์นะครับหรือว่าหวานอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
และนายนัทพลหรือว่าอามอายุสิบเก้าปี
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ยเบื้องต้นถูกแจ้งข้อเก่าหานะครับผมนะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็ผิดพรบอวุธปืน
แล้วก็มีการพกพาอาวุธปืนไปเข้าไปในเมืองทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะนะครับผม
ถูกควบคุมตัวในห้องขังชั้นสองมีญาติแล้วก็เพื่อนเนี่ยเดินทางมาเยี่ยม
ทุกคนต่างปิดปากเงียบครับไม่ยอมตอบคำถามของผู้สื่อข่าว
จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับผู้ก่อเหตุทั้งสองเนี่ย
ได้มีเรื่องกับกลุ่มคู่อริครับก่อเหตุไล่ยิงกันตั้งแต่บริเวณริมถนนฮะ
คือมีเรื่องกันมาตั้งแต่ริมถนนเลยแล้วก็มาใกล้กับร้านออนิกซ์นั่นเองนะครับ
ต่อมาเนี่ยได้ยิงใส่เข้าไปในงานในคอนเสิร์ตหน้าร้านออนิกซ์ครับ
มีนักเที่ยวกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่มีผู้ถูกลุกหลงจากกระสุนปืนรวมสี่ราย
ส่วนคู่กรณีอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
หลังก่อเหตุเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
ก่อนนำตัวไปสอบสวนถึงเช้ามืดผู้ต้องหายังให้การวกวน
แล้วก็มีอาการเมาสุราอย่างหนักนั่นเองนะครับจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
ของผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้นะฮะเบื้องต้นพบว่านายนัทนัน
เคยถูกจับกลุ่มคดีค้ายาเสพติดของสนดินแดงแค่แต่ว่าศาลยกฟ้องนะครับ
ส่วนนายนัทพลนะฮะเคยถูกจับคดีรักทรัพย์นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีทั้งนี้เนี่ยยังคงต้องสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก็คือมีเรื่องกันแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย
ก็ยังแปลกหลายคนงงว่าเอาอาวุธเข้าไปในงานได้อย่างไร
อืมทั้งทั้งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอศด้วยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็จะอยู่บริเวณหน้างานคอยตรวจตาเรื่องอาวุธเรื่องสิ่งผิดกฎหมายที่จะเข้าไปในงาน
แต่สองคนนี้เนี่ยแอบเอาอาวุธเข้าไปได้ เมามากครับ เมาไหม
และที่สำคัญคือทั้งคู่เนี่ยปืนเนี่ยมีทะเบียนแต่ว่าไม่ใช่ของตนเอง
เป็นปืนของคนอื่นนะครับตอนนี้เนี่ยตำรวจยังต้องสืบสวนหาสาเหตุต่อไป
แล้วก็พอไปถึงพอมีเรื่องเจอคู่หลีกันปุ๊บก็ยิงปืนใส่พื้นฮะอืม
ลูกกระสุนก็เลยไปกระเด็นโดนคนที่มาอยู่ในงานครับโดนขาบ้างโดนแขนบ้าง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

ตามเพื่อนมาอย่างเดียวคนนี้ไม่ได้ให้การอะไรเชิงลึกมากนะครับ
บอกว่ามามากับลูกพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกำลังกำลังสืบสวนอยู่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ ข้อมูลเนี่ยทางเราเชื่อว่านะครับ
น่าจะมีมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดลักษณะนี้นะครับ กับลูกพี่ อืม
นี่ไงมากับลูกพี่ มากับลูกพี่ ปรากฏว่าเขาบอกเอาละมาเป็นกลุ่มอะ ครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวก็ต้องไปสืบสวนกันข้อมูลเนี่ยมันน่าจะมีเยอะกว่านี้
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้กล้องวงจรปิดของทางด้านนอกแล้ว
เหลือกล้องวงจรปิดในร้านนะครับผมตอนนี้ก็ขอความร่วมมือจากร้านออนิกอยู่ว่า
จะเอากล้องมาแล้วก็มาสืบว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง นะครับ ฮะ อืม
ตัวใหญ่ๆฉันก็เอ๊ะอะไรวะ มีอะไรแปลกๆกันอีกแล้ว เป็ดเป่าลมใช่ไหม โอ้โห

เลื่อนไปตรงไหนก็จะมีคนอุ้มเป็ดขึ้นสอนอน

เอาเป็ดรุ่นเอาเป็ดมาสอนออะเนี่ย

เขาโพสต์คลิปขนาดกำลังแบกเป็ดยางเนี่ยขึ้นไปบนสถานีตำรวจ

พวกตนเนี่ยเดินทางมาพักที่ภูวิล่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี

ปรากฏว่าเจ้าของภูวิล่าได้เรียกเก็บเงินค่าปรับห้าร้อยบาท
บอกว่าเป็นค่าปรับที่เป็ดยางรั่ว

เป็ดในรั่ว พร้อมให้ดูสภาพเป็ดยางฮะซึ่งในคลิปเนี่ยก็เป็นเป็ดยางยังดูปกติเนี่ยแหละ อ่า
แต่ตกลงตกลงกันไม่ได้ว่ารั่วไม่รั่วรั่วไม่รั่ว
กลุ่ม ลูกค้าเนี่ยเอาอย่างนี้ ฉันแบก เป็ดไปเลย แล้วกัน เป็ดเป็นของโรงแรมเป็ดเป็นโรงแรมอะ อ่

โอเคต่อกำลังสนุก เลย คุ้มไหมลูก

ก็เลยเอาอย่างนี้เอาเป็ดเนี่ย
ก็คือไปทำไม่รู้ว่ารั่วไม่รั่ว

แต่เจ้าของภูวิลล่าเฮ้ยทำเป็ดรั่ว
เอาอย่างนี้ หาข้อสรุปไม่ได้แบกเป็ดเลย

มาที่สนภูทรราชย่า

ปรากฏว่าคนไปเล่นกับเป็ดใหญ่เลย

ตำรวจตกใจเอ้าเอาเป็ดมาทำไม

คือผู้กำกับถึงขั้นผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรราชย่าบอกว่า
ได้มีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันนะครับ ครับ
ตกลงกันเมื่อสอบถามในช่วงวันที่ลูกกลุ่มลูกค้าเข้าพักนั้นน่ะ
ไม่ได้มีการตรวจเช็คเป็ดก่อนใช่ไหม
ว่ามันรั่วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้สิ
ว่ากลุ่มลูกค้าเป็นคนทำรั่ว นี่
สุดท้ายเจ้าของภูวิราชจึงตกลง
เอางี้ ไม่เรียกค่าปรับแล้วกัน
ถูกก็ยอมไปตั้งแต่แรกก็จบ

นี่คือเรื่องราวครับปรากฏหลังจากนั้น
ผู้สื่อข่าวถึงขั้นต้องเดินทางไปภูวิลล่า

พบกับคุณแดนกับแฟร์

เขาบอกคู่กรณีเนี่ยติดต่อมาจองห้องพัก
ก็ออดอ้อนขอส่วนลดในฐานะคนในพื้นที่
ทำธุรกิจแพร่พักที่เขื่อนศรีนคริน
โอ้โห พอจะเช็คเอาท์ตรวจสอบพบว่าเป็ดรั่ว
ก็แจ้งคู่กรณีไปว่าเป็ดรั่ว
ต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเรามีเสียงเขาไหมลูก
จริงเนี่ยในสัญญาต้องจ่ายเจ็ดร้อย
ทุกการเข้าพักเนี่ยมีเอกสารให้ดูข้อตกลงในการเข้าพักอยู่แล้ว
ซึ่งคู่กรณีก็เซ็นชื่อรับทราบไว้นั่นล่ะ
แต่พอเกิดเรื่องบอกแม่ลืมอ่านไม่ ได้อ่าน นี่ อ๋อ
คุณ ฮะ ครับ ก็โวยวายอ้างนู่นอ้างนี่ จะไม่ยอมจ่ายห้าร้อยบาท
คุณแฟร์กับคุณแดงก็เลยตัดสินใจตัดตัดปัญหาไม่ ไม่เอาเงินก็ได้
แต่คู่กรณีเนี่ยก็เลยยกเป็ดออกไป
ก็เลยยกออกไปที่จากภูวิลล่าไปสภ.ลาดย่า
แต่ปรากฏว่ามันดังเกินเหตุ

เต็มติ๊กต๊อกเลยจริง

วันนั้นที่สพราชยาก็ตกลงกันแล้วว่าไม่เรียกร้องอะไรนี่
คุยตกลง ก็จบแยกย้ายกันไปแล้วนี่

ที่มีการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ด้วย หลังจากที่อืม
กรณีถ่ายคลิปลงโซเชียลเราก็ส่งข้อความนี้อย่าลงได้ไหม
อ่ามันจบแล้วจบ เลยเนาะ อ๋อ อ่าคือก็แจ้งไปแล้ว นะแต่ลงลงไปก็
เอาอะมันก็ทำให้ของเขาเสียหายอะ ก็ ถูกต้อง

หลายสีด้วยเนี่ยดูดิเออดู น่า

ซึ่งคู่กรณีก็ส่งข้อความเชิงข่มขู่ว่า
เดี๋ยวรู้เลยหาทนายเก่งไว้เลย

ลูกค้าที่มาพักไม่เคยมีปัญหานะ
บางคนกลับมาพักอีกด้วยซ้ำไป

อยากให้จบไปแต่มาตอนนี้ไม่ไหวแล้ว

ที่ผ่านมาเชื่อว่าทำดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับลูกค้า

โดยกลุ่มลูกค้านั้นเป็นคนกาญจนบุรีฮะ

ลูกค้ากลุ่มนี้ก็มากันสาม สามครั้งแล้ว ครับ
แล้วบอกนี่ที่เนี่ยเขาบริการดีมากนะ

ที่สำคัญสะอาดปลอดภัย

มันเป็นพูลวิลล่า ใช่

ไม่จบ แต่มันแค่เป็นประเด็นเพราะว่ายกเป็ดขึ้นสอนอ
นี่ไงกูว่านี่ไง โอ้ย

เขาเสียหายแขกก็รู้สึกว่าอาจจะเข้าใจผิด
ก็ไม่ไปใช้บริการเขาก็ขาดรายได้
ครับเป็ดสีชมพูก็มี เอา ไม่แต่เมื่อกี้เขามีสต็อกอีกเยอะเนาะ มีสต็อกเยอะเนาะมี เพียบเลย มีม้ายูนิคอร์นด้วย นะฮะ อ๋อ มันก็เวลาผ่าน

อันนี้ที่เมืองกาลนะที่อุดรนี่คือเป็ดเหลืองวิ่งขึ้นฟ้าเลยนะฮะ
ว่าเป็ดระเบิดไปยังด้วยอยู่อยู่อยู่ในบึงปะ
ใช่ เป็ดตายไปแล้วเนาะ
เป็ดวิ่งขึ้นฟ้าเลยบินขึ้นฟ้าเลย
นะครับกำลังเปิดงานอยู่ดีนะฮะ
อะมา เขาเรียกว่าเมื่อสงกรานต์ผ่านไปนะ
ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเลยทีเดียว
ที่ทำให้พวกเราตื่นตระหนกกันมาหมดเลย
เรื่องของมาตรการของการคุมโควิดค่ะ

เขาบอกบอกว่าขอสั่งตรวจสายพันธุ์ทุกทุกทุกทุกเคสเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นการรวมตัวของคนในพื้นที่หลายสิ่งเลย
ห่วงมากๆที่สุดก็คือผู้ที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้น นะคะ
ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดจริงเหมือนกัน
เพราะว่าในช่วงตั้งแต่ เก้าถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลทั้งสิ้นค่ะ
ตกประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ราย
เป็นผู้ที่ปอดอักเสบสักสามสิบราย
ใส่ท่อช่วยหายใจ สิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะถึงสองราย
ซึ่งมารับเข็มวัคซีนนะคะ กระตุ้นนานเกิน สาม เดือน

ปลัดของกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ข้อแนะนำ
ก็คือว่าสำหรับประชาชนที่เพิ่งเที่ยวจากหลังสงกรานต์เสร็จกลับมานะ
ขอให้มีการสังเกตอาการของตัวเองในช่วงเจ็ดวัน
หลังจากที่ไปเที่ยวมานะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยง ผู้สูงอายุที่อยู่ใกล้ชิดต่างๆนะคะ
รวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอีกด้วย เพราะว่าอาจจะมีการติดเกิดขึ้นได้นะคะ
แล้วก็ให้ตรวจ เอ ที เค ซึ่งแนวทางของการป้องกันการระบาดโควิด
กรมควบคุมโรคได้วางมาตรการเอาไว้ให้ประชาชนเนี่ยถึงสามมาตรการนะคะ
อันนี้เป็นสำคัญมากนะคะอยากให้พวกเราได้รับทราบกันไว้นะคะ
ประการที่หนึ่ง มาตรการที่หนึ่งก็คือทุกคนเข้ารับฉีดวัคซีน สิบเก้า
ครับ โควิด สิบเก้า ประจำปี โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีน
ไข้หวัดใหญ่สามารถรับวัคซีนทั้งสองชนิดพร้อมกันได้เลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภานี้ซึ่งจะเป็นการช่วยลด หนักเป็นเบาได้นะคะ
ส่วนผู้ที่รับวัคซีนแล้วไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ค่ะ
ทางด้านของกรม เอ่อ กรมควบคุมโรคได้จัดส่งวัคซีนแล้วก็
ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปซึ่งเอ่อเรียกว่า แลบ เนี่ยนะคะ แอล เอ เอ บี เนี่ยนะคะ
ให้สถานบริการในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขได้ มีไว้ให้ประชาชนได้ฉีดอย่างเพียงพอ
นะคะส่วนมาตรการที่สองก็คือการสวมหน้ากากในที่สาธารณะนะคะ
รวมถึงการที่ไปกิจกรรมต่างๆหรือไปสถานที่ที่มีกลุ่มของหกศูนย์แปดอยู่เป็นจำนวนมาก
พูดกันง่ายๆก็คือว่าไปไหนก็ขอให้มีการสวมใส่หน้ากาก กลับมา
เหมือนเดิม ใช่ค่ะซึ่งจริงๆพวกเราเนี่ยยังใส่กันอยู่เลยนะ อ่า
การทำงานของพวกเรานะคะ เฉพาะหน้าจอเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเรา
ประชาชนทั้งหมดเลยนะคะที่ได้รับทราบข่าวตรงนี้ก็อยากที่จะให้กลับมาสวมหน้ากากกันอีก
ส่วนมาตรการที่สามก็คือการตรวจ เอ ที เค นะคะ
โดยเฉพาะเมื่อมีการที่อาการทางด้านการหายใจการมีไข้การไอเจ็บคอ
ซึ่งมีผลเป็นบวกจากการตรวจ เอ ที เค ให้สวมหน้ากาก นะคะ
หลีกเลี่ยงผู้ใกล้ชิดที่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด สถานที่ที่มีคนจำนวนมาก
เมื่ออาการมากขึ้นนะคะให้ไปพบแพทย์ สำหรับพวก หกศูนย์แปด
รัสแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ นะคะ ครับผม ซึ่งขอย้ำอีกที
อย่าตื่นตนกถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะ แต่อาการมันไม่ได้ยิ่งเหมือน เหมือนกับสี่ปีที่แล้วเดี๋ยวเราคือไม่อยากให้เศรษฐ ใช่
กิจชะงัก ต้องไหม แต่ขณะเดียวกันวันนี้ ตรวจ อืม ครับ
เอ ที เค เอ ที เค ไม่ได้แพงแล้วอะ สักนิดเถอะ อืมใช่ ถูก เพราะว่าตอน
นี้เหล่าบรรดาบริษัทต่างหรือว่าหน่วยงานต่างเวลาที่
บอกว่ากลับมาจากสงกรานต์ก่อนเข้าทำงาน ก็ขอให้พนักงาน เนี่ยตรวจ นิดนึง ก็ต้องตรวจ ขอไม่มันเป็นมันเป็นมันเป็น ความ
รับผิดชอบส่วนบุคคล ถูกต้องป่ะ คือจะทำก็ได้ไม่ทำกันเพราะว่าถามว่าวันนี้มันก็เป็น มันไม่ควรจะแบบ ถูก ใช่
ไป ไปทำให้เศรษฐกิจพังแต่หมายถึงว่าวันนี้มันเอฟเฟกต์เนี่ยบางคนก็บอกว่า
มันมีตาแดงถูก ต้องไหมฮะ มีเลือดกำเดาไหล อ่า ใช่ครับ อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือแนวโน้ม
ป่วยโควิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นที่ครูอ้วนพูดคือ สองจุดห้า เท่า
ครับ ถูกฮะค่ะ ใช่หลังสงกรานต์
แต่ขณะเดียวกันคนที่มีห้าโรคร้ายแรงมีคนแก่

ก็ระวังสักนิดนึง
เขาบอกว่ามันมีเกี่ยวกับมันจะมีเอฟเฟคเกี่ยวกับตาใช่ไหมฮะ

เจ้าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยคือวันแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเจ็บคอก่อน
เป็นอาการมาอันดับแรกเลยเจ็บคอ รู้สึกว่า ค่ะ
ลืนน้ำลายแล้วเหมือนมีอะไรบาดคอ
วันที่สองเนี่ยจะขั้นเนื้อขั้นตัวจะรู้สึกว่าปวดตัว
แล้วก็มีไข้แล้วฮะพอมีไข้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
พอถึงช่วงเย็นเนี่ยไข้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนจะดีเหมือนจะดีแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พอวันที่สามเนี่ยจะเริ่มมีน้ำมูกแล้วฮะ
จะเป็นน้ำมูกสีเขียวข้นนะครับ
พร้อมกับเสลดที่มาพร้อมกับน้ำมูกด้วย
ก็จะเป็นสีเขียวข้นเหมือนกันจะมาเยอะมาก
อันนี้จะมาเยอะมากพอวันที่สี่เนี่ย

แต่ตอนนี้ เอาจริงๆที่ไอ้ตาอักเสบมันยังไม่เข้าเมืองไทย อ๋อ

มันอยู่ที่ออสเตรเลีย เลือดกำเดาไหลก็ยังอยู่ที่เมืองนอกอยู่ ใช่ฮะ

แต่เอเชียเนี่ยเพิ่งเริ่ม
เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเสพข่าวมันจะต้องดูดู

มาผสมกันหมดเพราะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ตาแดงเลือดกำเดาออก อ่า

เพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนเข้าไปทำงาน

บ้านใครมีผู้สูงอายุหรือแบบต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่

คนก็ต้องไปลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดอย่างคุณยายหรืออะไรอย่างนี้ที่อายุแบบเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดหรือแปดสิบกว่าอย่างนี้
เขาก็จะแบบเหมือนคล้ายกับว่าอยู่ห่าง
แล้วก็แบบสมมุติรดน้ำดำหัวก็ได้ยินส่งเสียงมา

ราะว่าบางคนก็กลัวไงคะ
กลัวแบบว่าบางทีแบบบางทีคุณยายบางคนนอนอยู่เฉย
แล้วก็พอเสียชีวิตปุ๊บปรากฏว่าไปตรวจพบว่าเป็นโควิด

แม่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงออกไปไหนไม่ได้

แต่ต้องแบบว่าไม่ต้องตื่นตระหนกกับสายพันธุ์ใหม่เนาะ
นะฮะเพราะว่ากลัวคนว่าจะตื่นตนกกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เราเขาอยู่ที่นู่นเนี่ยออสเตรเลียยังมาไม่ถึงบ้านเราแต่ว่าเราก็ต้องรี
ให้แบบ ถามว่ามันเริ่มเข้ามาเอเชียยังมันเริ่มเข้ามาแต่มันยังไม่ถึงไทย
อืมมันอาจจะอยู่แถวแถวแบบว่าอินเดียมีครับ
อินเดียอะไรอย่างนี้มีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่ามันยังไม่ถึงไทย อ่า
นะฮะ แต่ครั้งนี้เห็นแบบพ่อค้าแม่ขายเขาขายของได้ก็รู้สึก จริง

สี่แยกวรจักรมีข้าวมันไก่อันหนึ่งอร่อยอร่อย เขาขายไก่จนแบบหมดตู้

อำเภอใหญ่นะแปดร้อยตันอะ แปดร้อยตัน ตันเหรอ เขาบอกว่าคน
บางคนไปนั่งยืนขายลูกชิ้นปิ้ง
ที่เข้าสาร มีเงินหมื่นกันแล้วนะ ค่ะ

คนเราก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกขายข้าวเหนียวหมูอะไรอย่างเงี้
ข้าวเหนียวหมูแล้วก็มีแบบข้าวไข่เจียวอะไรอย่างนี้

ทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเออดีใจที่แบบว่าร้านเล็ก

เพราะปกติส่วนใหญ่คนจะเข้าร้านใหญ่เพราะมันร้อนถูกต้องไหมล่ะ

กลายเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าเราเล่นน้ำเปียก

อย่างนี้บางทีแม่หนูก็เจอสี่สิบสาม สี่สิบสี่ทุกวันเลยอะ

ร้อนมากออกไปไหนไม่ได้แล้วคุณร้อนแบบสุด

สาม สี่สี่ นั่นแหละเจอของจริงๆเป็นครั้งแรกเวทีดีเบตของไทยรัฐ
เพราะฉะนั้นข่าวใส่ไข่จะหยุดหนึ่งวัน พรุ่งนี้เราจะเอาเวลาไปดีเบตกันเต็มๆเลยทางไทยรัฐทีวีนะฮะ เอาเหรอ ฮะค่ะอืมอืม อืมอืม ค่ะ
กลับมากันครับครับผมช่วงหน้าพบกันค่ะ
โอ้โหไฮยีนขายดิบขายดีนะฮะ

ไม่แต่มันถูกนะปกติเราซื้อเจ็ดสิบแปด่ สิบนู่นใช
ใช่แล้วสงการนี่ช่วงซักผ้าเลยแดดกำลังดีด้วย
ถูกเวลา ไปเที่ยวมากี่วันน่ะ หมีปูเธอซักผ้ายัง แองจี้โดนยัง
มาตอนนี้ใส่กระเป๋ามามีกลิ่น อับๆมาเลยนะ ใช่ เนี่ย

เราไปเกี่ยวกับแก๊ง แก๊งอุ้มคนจีน
จีนวันนี้กลายเป็นคนจีนมาอุ้มคนจีนด้วยกันเอง

ไม่ใช่นักศึกษาเข้ามาเรียนเมืองไทยนะ
แล้วแต่ละคนที่มาเรียนต้องคุณพ่อคุณแม่เขามีตังค์แล้วไหม
ไลฟ์ขายของเป็นคนจีนพูดไทยหมดแล้วนะ
ไม่แล้วที่สำคัญที่ถ้าส่งลูกมาเรียนที่นี่มีตังค์นะแม่

เขาบอกว่าเป็นเด็กมันจะมีภาษาแบบ
เป็นแบบเพราะว่าอีกหน่อยมหาลัยไทยจะมีสองภาษา
เขาก็ได้ภาษาจีนอยู่แล้วเขาได้สามภาษา
เราจะเห็นมหาลัยไทยที่เป็นเอกชนจะมีคนจีนมาเรียนเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็บางทีก็เป็นคนรวยไหมก็รวยอะ
ก็ถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอเสร็จรายการลองไปขับดูตรงรัชดาสิ

มาถึงเรื่องราวเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
รวบแล้วครับสองรายแก๊งอุ้มคนจีนจับซ้อมยัดกล่องนะครับ

จากกรณีนักท่องเที่ยวชาวจีนได้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจสนลุมพินีนะครับ
ว่าเนี่ยไม่สามารถติดต่อในหวังครับเพื่อนชาวจีนเป็นเวลาหลายวันนะครับ
กระทั่งผู้เสียหายเนี่ยได้ติดต่อกลับมาเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับ
โดยได้วีดีโอคอลมาพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความเดี๋ยวคนร้ายจะปล่อยตัว
ถ้าโอนเงินมาเหมือนในหนังเลยนะฮะ
ผู้แจ้งความเนี่ยเห็นสภาพเพื่อนนะครับพบว่าบริเวณใบหน้ามีร่องรอยบอบช้ำนะครับ
และเกิดความไม่สบายใจกลัวเพื่อนจะถูกฆ่าครับ
ได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความครับ
ล่าสุดครับพลตำรวจตรีนะครับนพสินนะฮะ
ภูลสวัสดิ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เปิดเผยว่าจากแนวทางการสืบสวนพบว่าในหวังคนนี้เนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยที่ถูกอุ้มเนี่ยมีแฟนเป็นหญิงไทยครับ
อดีตนางงามเวทีดังชื่อย่อนอหนู
ซึ่งคบกันมาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง ปีนะครับ

ก่อนที่จะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
โดยผู้หญิงเนี่ยทราบว่าชายชาวจีนคนนี้เนี่ย
มีเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะครับเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เป็นคนกลุ่มจีนสีเทาครับ
มีหมายจับจากทางการจีนด้วยนะครับ
เชื่อว่าคงไม่กล้าไปแจ้งความ
จึงได้วางแผนกับชู้นะครับ

ชักชวนกับชู้นะครับก่อเหตุเลยนะฮะ

กลุ่มชาวไทยประมาณสามคนได้เดินทางมาที่

ซึ่งเป็นคอนโดที่ผู้เสียหายพักอาศัย

แฟนสาวมอบไว้ให้ขึ้นไปที่ห้องครับ
ก่อนจะล็อกตัวชายชาวจีนคนนี้เนี่ยจับมัดมือมัดเท้า
ขังไว้ในห้องครับจากนั้นก็ได้มีการใช้โทรศัพท์ของผู้เสียหาย
โทรคุยกับรอปภข้างล่างขอยืมรถเข็นขนของ
จากนั้นเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุครับออกไปซื้อรังพลาสติกขนาดใหญ่
ก่อนที่จะนำผู้เสียหายยัดใส่กล่องพลาสติกยกใส่ขึ้นรถครับ
แล้วก็ขับออกไปจากคอนโดไปขังไว้ที่อำเภอหัวหิน
ข่มขู่แล้วก็ซ้อมทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
ก่อนที่จะวีดีโอคอลไปหาเพื่อนของผู้เสียหาย
ให้แจ้งความกับตำรวจนะครับจากนั้นเนี่ยบังคับให้โอนเงินเข้าบัญชี
ผู้ก่อเหตุที่ชื่อนายกบจำนวนสองครั้งครั้งแรกจำนวนสองล้านบาทครับ
ต่อมาครั้งที่สองโอนเพิ่มอีกเก้าแสนบาทแล้วก็โอนครั้งที่สามเป็นบัญชีของหญิงไทยอีกคนนึง
จำนวนกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับรวมเป็น สามจุดเก้าสาม ล้านบาท สามล้านเก้านั่นเองนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสามารถอายัดเงินได้จำนวนสองล้านสามนะครับผมนะ
เมื่อผู้ก่อเหตุได้เงินตามที่ต้องการแล้วทำทีจะมาปล่อยตัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็ได้ติดตามกระทั่งพบตัวจึงได้ทำการเข้าช่วยเหลือครับ
และเข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชายชาวไทยได้หนึ่งรายนั่นก็คือนายกบนั่นเองครับ
ต่อมาครับมีการขอหมายจับผู้ก่อเหตุอีกสี่รายครับเป็นชายสามแล้วก็หญิงอีกหนึ่งครับ
ซึ่งต่อมาสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาชายเพิ่มได้อีกหนึ่งรายครับส่วนแฟนสาวอดีตนางงามเวทีชื่อดังเนี่ย
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับนะครับหลังสอบสวนพบว่าเป็นผู้ให้ข้อมูล
ดูใจกับนายกายหนึ่งในผู้ต้องหา
ครั้งที่แล้วที่แบบฆ่าแล้วหั่นศพอะ
แล้วโทรศัพท์ไปเรียกค่าไถ่แต่นั้นน่ะ
บินมาจากเมืองจีนเลยเพื่อ
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นคนจีนทุนสีเทา
ก็จะเป็นวัยที่แบบประสบความสำเร็จเร็วมีเงินเยอะ
ก็จะเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นอย่างที่เป็นข่าว
ของขบวนการของคนไทยก็เป็นวัยรุ่นหมดเลย
อย่างที่มดดำบอกมากสุดเนี่ยอายุยี่สิบแปดปี
ส่วนผู้เสียหายชาวจีนครับหลังที่ถูกช่วยเหลือ
ตรวจสอบประวัติจากตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ได้ประสานไปยังทางการจีนนะครับพบว่า
ผู้เสียหายรายนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงครับ
มูลค่า สิบสอง ล้านหยวน หรือ ราวๆ ประมาณสิบสอง ล้าน

ล้านบาทไทยซึ่งทางการจีนได้ออกหมายจับไว้แล้วนะครับ
ทำให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่มีประวัติหมายจับนะครับ

ผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับผม

ดูแบบมาดักจากหนังหรือหนังเอาแบบนี้ไปเขียนเป็นบทขึ้นมานะ

เห็นป่ะว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งแบบว่า
จับปุ๊บเอาไปฆ่าหันศพอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเราเราเรานำเสนอค่าหันศพที่เราตกใจกันเป็นปีนะ จริง
เดี๋ยวนี้โอ้โห วันเว้นวันเลย จำตอนนี้เปรี้ยวได้ไหมล่ะ ใช่
โอ้โหแบบ ติดตามกันเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบว่า ไม่ใช่คนไทยมาทำด้วยนะ
อืม อืม ถูกต้อง เขามาทำกันเองในบ้านเรา ค่ะ
แก๊งมาเฟียจีน เข้าหนีเข้าไทยหนี เข้า ไทยปุ๊บ อ่า แต่นี้ แหละแม่
พอคนไทยรู้ว่าคนนี้มีเงินเยอะ อ่า
ก็มีนกต่อนกต่อไปหาแก๊งชาวไทยมารวมตัวกันรวมหัวกัน
ลักพาตัวมาเฟียจีน มันคือหนัง ก็ทั้งหมดก็เกี่ยวกับเงินหมด
มันคือเงินทั้งนั้นนะ แต่ขณะเดียวกันจะไม่พูดถึงมาเฟีย
ปุ๊บก็ต้องเรื่องพระซะหน่อย อ้าวทำไมล่ะ โอ้ มีเรื่องพระอีกแล้ว
คือแบบญาติโยมถึงอะอะไรอะครับเราก็ต้องบังสกุลอ่า
ไหมล่ะใครมีกระดงกระดูกก็ต้องเอาไปทำพิไป
ทำพิธีกัน ไปทำบุญกันวันครอบครัว
พบรุษที่ล่วงลับ ปรากฏว่าพระหนุ่มเลือดร้อนต่อยกันอุตลุดฮะ
กลางงานบังสกุล โยมปกติเนี่ยพระจะต้องบอกโยมเย็นนะโยม นี่ฮะ
ทุกวันนี้โยมจะต้องไปบอกพระหลวงพี่เย็นนะหลวงพี่ ฮะ
หนังหรือเปล่าแม่หนังหรือเปล่า นี่หลวงพี่โฟ นี่เรื่องจริง ไม่ใช่หนังอะ ญาติโยมถึงกับ
งงไปเลยพระหนุ่มเนี่ยดวนหมัดต่อยกันอย่างดุเดือด
ญาติโยมถึงขั้นต้องไปห้ามกันอุตลุดเลยเหตุเกิดที่อำเภอจอมพระ
จังหวัดสุรินนะฮะวัดโพศีสว่างอารมณ์
รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ย
วันครอบครัว ทุกคนก็ต้องเขาเรียกว่าทำบุญอะไรอัฐิใช่ไหมลูก

ก็ญาติโยมก็จะนิมนต์พระเนี่ยมาทำพิธีบังสกุล
คนตายอยู่บริเวณข้างข้างโบสถ์
ที่เวลาเราไปโบสถ์มันจะเป็นแบบเหมือนที่เก็บ ที่เก็บอัฐิอะ
ขนาดทำพิธีไม่นานพระสององค์แม่ต่อยกันเลย

อัตมานั่งอยู่หัวแถว อ่า
ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทั้งสองคนเนี่ย

สองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน
ญาติโยมเข้ามาห้ามท่ามกลางความชุลมุน

นั่นสิอยู่ดี พระชื่อเอก

พระองค์อาจเนี่ยพระที่ถูกทำร้ายบอกว่า
ญาติโยมเนี่ยนิมนต์ให้ไปทำพิธีบังสกุล
ก็มีการจัดเก้าอี้
ไว้ให้พระพิสุสงฆ์นั่งทำพิธีเนี่ยสองแถว

เก้าอี้แถวหลังมีพระนั่งเต็มหมดแล้ว
หลวงพี่รูปหนึ่งเลยบอกให้พระองค์อาจเนี่ย
หลวงพี่มานั่งแถวหน้าสิ
เพราะแถวหน้ามันว่างอยู่สามที่ ค่ะ

พระเอกคู่กรณีเนี่ยถามว่า
พรรษาเท่าไหร่เนี่ยนี่พรรษาเท่าไหร่
ก็คือง่ายบวชมากี่ปีบวชมากี่ภาษาแล้ว
หลังจากนั้นปุ๊บ เปิดฉากต่อยเลย บล็อกเลย อืม เหรอ เรียบร้อยเอาเลย

แต่พระองค์อาจเนี่ยต้องยอมรับสู้แรงพระเอกไม่ไหวหรอก
นอนอยู่ข้างล่างถูกต่อยไม่ยั้งเลยก่อนที่จะมีชาวบ้าน
แล้วก็พระที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเข้ามาห้าม

เขาเล่าว่านอกจากพระเอกจะต่อยคู่กรณีแล้วเนี่ย
ยังใช้เก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ที่ไว้ให้ฟาดอีก

แล้วก็พระกับชาวบ้านเนี่ยแย่งไว้ก่อน

รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยลงโทษพระเอกที่ก่อเหตุคือ
ต้องไปศึกไปฟังเสียงพระองค์อาจกันนะ
ผมจะไปนั่งข้างหลังแหละแต่นี่โต๊ะมันเต็มครับ

สามอัน สามโต๊ะนะครับ

เดินมาว่า มึงภาษาไหนก็ว่างั้น เขาว่า

นี่แหละครับก็ใส่มาก่อนนะ มีครับ แล้วมีคนจับแยกไหมตอนนั้น อ๋อ
เห็นว่าเรื่องยังไม่จบใช่ไหมมีต่อใช่ไหม ครับต้นจับแยกก็สู้กันนะครับ
สู้สู้ไปสู้มาก็สู้เขาไม่ได้ครับเขาก็จับพลิกตัวก็ล้มก็อย่างที่เห็นแหละครับ
เขาจะจับคนไว้เหรอครับ โอ้โห นะฮะ ดูครับ ไม่รู้จะพูดว่าไงเหมือนกันนะ
ใช่พระเอกนี่อยู่ด้านล่างนะฮะมีเมื่อกี้มีรอยแผลที่มุมปากด้วย
โอ้ผ่านศึกมาอย่างโชคโชนนะครับตอนนี้ก็พระองค์อาจก็ศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ต้องสึกแล้วไหม พระ อ่าพระองค์อาจ พระเอก อ่าพระเอกอะสึก พระองค์อาจคือโดนใช่ไหม พระชื่อเอกอะสึกไปแล้วแต่ เราเพิ่งเพิ่งฟังไปเนี่ยพระชื่อองค์อาจ ที่ที่ให้สัมภาษณ์คือพระองค์อาจที่มีรอยตรงนี้ แต่มันแบบนั่งเก้าอี้แล้วมันมาเช็ค
มันแบบจะโมโหกันทำไมอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เก้าอี้มันว่างอะด้านหน้าสามตัว ก็
ไม่ได้สำหรับตัวเขาตัวพระ พระ ชื่อเอกนะบอกว่าดูว่าหรือนี่ไง
พรรษาถึงไหมทำไมมา นั่งถึง ชั้นหน้า ก็คือเช็ครุ่นทำไมนั่งหน้านั่งหลังก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เนี่ยดูสิ ไม่ได้แต่ถามว่าตามสมมุติถ้าเกิดเราดูเวลาไปวัดอะ

แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยต้มข่าไก่กำลังมาเลย

เขาบอกว่าอาหารการกินของคนไทยของเราเนี่ยนะคะ
สูตรอาหารจากการรีวิวของนักวิจารณ์ทั่วโลกเลยค่ะ
จัดเมนูเป็นซุปจากทั่วโลก
แล้วก็มาดูกันว่าให้คะแนนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ผลปรากฏว่าเมนูซุปยาง ต้มข่าไก่
ดิฉันพูดแล้วน้ำลายก็ไหลนะคะ แหม โอ้โห
ขึ้นเป็นอันดับ เก้า ของโลกขอบคุณน่าภูมิใจอีกแล้ว
เพราะว่าในรีวิวของต้มข่าไก่นะว่าไว้ว่าต้มข่าไก่เป็นซุปที่มีความเผ็ดร้อนเปรี้ยว เล็กน้อย อืม ครับ
กลิ่นหอมจากกะทิค่ะ และยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วย
และมีสรรพคุณทางด้านยามากมาย เช่น บรรเทาระบบการเดินอาหาร อ่าและ ลำไส้ด้วยนะคะ อืม

คืออะไรรู้ไหมมันจะต้องกินกับอะไรรู้ไหม ทุกวันนี้ต้มข่าที่อร่อยกว่าไก่คือ ปลาสลิด อะไร คือ
เหมือนแบบปลาดุกผัดพริกขิงฟูอย่างนี้
อ่าไข่เจียวเนี่ยไข่เจียวเห็นด้วย

มันเป็นกะทิกล่องทำได้นี่ถูกต้องป่ะ
หาหากะทิที่อร่อยที่สุด

ตอนนี้เขาบอกกะทิกล่องมันก็มีแบบที่มีแบบออร์แกนิคที่แบบ
ค่ะ มี มี ดี มันใช่เลย ที่แบบว่าที่ กินแล้วไป มีประโยชน์มากกว่ากะทิ อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคือตอนนี้ต้มข่าไก่ของเราเป็นอันดับเก้าของโลกแล้วค่ะ

ส้มตำ มีไหม ซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว ยังไม่ มานะ อ่า

แต่ที่โดนโจมตีไปก็คือแกงส้ม

เหมือนฉันวันเสาร์อาทิตย์จะไปกินนะเธอแกงเหลืองภาคใต้ที่ใส่ปลาเก๋า

ใช่เลยแต่ตอน นี้ นะฮะ อ่าถูก สี มันสวยไง สีมันแบบออก ขาว เออ
ขาว ไอ้แกงส้ม ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอพักก่อน

ใช่ ฝรั่งเขาชอบกินด้วยไงนะรส ช่วงหน้าครับ ร้อนเดี๋ยวพบกันค่ะ

กำลังเดินผู้หญิงควงผู้หญิงใหม่

ผู้หญิงคนนึงอะอย่าใช้พูดว่าผู้หญิงใหม่

ไฟล์มันเต็มจนล้นจริงจริงก็เป็นคลิปนั่นแหละของจินจรินสามีของหนิงปณิตาเนี่ย
ควงสาวไปสนามบินสุวรรณภูมิทริปฮ่องกง ปรากฏยายแนนยายแนนนี่คือน้องสาวของหนิง ครับ
ก็เข้าไปคอมเมนต์ ในไอจีของจินนั่นแหละของพี่เขยเตือนทำอะไรควรควรเกรงใจลูก
ล่าสุดเนี่ยหนิงก็ออกมาโพสต์ให้ความจริงกับสามีว่าสาวคนดังกล่าวเนี่ย
พร้อมว่าอย่าไปโยงดาราดังเพื่อนสนิทของสาวรายนี้เพราะดาราดังก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสาวรายนี้แน่นอน อืม
คือแนนน้องสาวเขาโพสต์ข้อความลงไอจีสตอรี่ส่วนตัว มีการแชร์ข่าวเกี่ยวกับมือที่สาม
กับนางร้ายกับสามีเนี่ยพร้อมกับบทสนทนาของดาราคนหนึ่งจากข่าวเนี้ยดาราท่านหนึ่งได้โทรไปฉะเพื่อนชนีว่า
โกหกทำไม สาวตอบว่าเป็นเรื่องกูกับผัวกู เป็นเรื่องกูกับผัวกู ไม่ต้องมายุ่ง ครับ อืม ฮะ
เอาเบอร์หนิงมาจะโทรไปเคลียร์เองนี่ก็ผัวกู โอ้โห นี่ฮะเป็นประเด็นวันนี้นะฮะ
เพราะว่าคำแต่ละคำนี่คือโอ้โหแซ่บๆ พริก นั้น อ่า ตอนนี้ อยู่กับผัว จะโทรเคลียร์ต่อหน้าเลย

พระเอกพูดว่าอยู่ห่างจากครอบครัวฉัน

เธอควรอยู่ห่างจากครอบครัวตัวเองด้วย
ส่วนอีกโพสต์สตอรี่ก็บอกว่าวันนี้สตอรี่เด็ดไง
นี่ เห็นไหม เป็นภาพจากละคร
เธอช่วยเตือนสติคุณนพรุษให้รับผิดชอบวงเล็บพี่ฉันด้วย
นะหยดเทียน ตอนนี้ทำเอาหลายหลายคนเนี่ย ไฟหลวงป่ะ
ก็คือฮา ปรากฏนี้ยายแซน แซนวิสาพัฒน์ อ๋อนิสาพัฒน์
ต้องอุ๊ย ต้องร้องอุ๊ยเหมือนกันชัย ทำไมอะ ครับ
กรรมตามธรรมมีอยู่จริง
ส่วนสามีคุณก็มาด่าเราว่า
นะฮะชี้นำให้สังคมเนี่ยมาต่อว่าด่าทอเรา
ใต้รูปที่รีโพสต์วันนี้ที่คุณต้องเผชิญกับปัญหาส่วนตัว
น่าจะเป็นเพราะวิบากรรมที่คุณทำไว้กับเรา
แต่คุณแม่เราสอนตลอดว่าคนล้มอยากห้าม
นางว่าเราคงได้แต่ยิ้มอ่อนแล้วพูดว่า

เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ
อย่าลืมหาทนายใหม่ด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะ
ไม่อยากให้ต้องเลื่อนสารในทุกกรณีค่ะ

คนล้มอย่าข้ามให้นอนข้างๆแล้วชวนคุยนะฮะ ครับผม เออดู อะ โอ้ย อ่า

ใช่ แต่ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่ง
หายใจหายคอกันหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เขาบอกบอกว่าถ้ามีแฟนต้องหาแฟนถ่ายรูปสวยๆ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนายณภัทรแล้วก็ใบครับผม
เฟิร์นเขาบอกว่าไปไหนต่อไหนกันบ่อยมากสองต่อสองเลยนะคะ สวีทหวานมาก ภาพที่ลงเห็นเนี่ยนะคะ เป็นภาพมุมเดียวกันเป๊ะเลย
ผลัดถ่ายรูปให้กันแต่ละช็อตหวานหยดย้อยจนทำให้คนโสดอิจฉาลุกกันเป็นไฟดูนี่นี่ดูน่ารักหลังเบอร์นะฮะนี่หล่อหล่อสวยกันทุกคู่เลยข้างรักแล้วหนึ่ง
ว่าตอนเนี้ยมาดูดีเบตเป็นการกลับมาของคุณจอมขวัญ เพราะหลายๆคนทางไทยรัฐทีวีเนี่ย ครับ
คิดถึงคุณจอมขวัญเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณจอมขวัญจะกลับมาดำเนินรายการ
ในช่วงข่าวใส่ไข่นะฮะติดตามไทยรัฐของเราช่องสามสองให้ดีๆนะ
แล้วเข้มข้นมากนะมดปีนี้สนุกเลยอะทุกคนออกมาแต่ละพักออกมานี่แบบ
เราขอเอาเวลาเราไปให้กับดีเบต
สวัสดีฮะ สวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา